จากนาลงน้ำลงทะเลฮะเกิดเหตุระทึก

กลางทะเลคือมาจากเกาะช้างกำลังจะเข้าฝั่ง
อยู่กลางทะเลห่างจากฝั่งประมาณสามกิโลเมตรกว่าครับ
เป็นเหตุการณ์ระทึกคือช่วยคุณยาย

หนึ่งในนั้นคือคุณยายวัยแปดสิบอยู่กลางทะเล

เคราะห์ดีมากที่ผู้โดยสารบนเรือ

ห่างจากฝั่งประมาณสองไมล์ทะเล

ล่มอยู่กลางทะเลออกมาจากเกาะช้างกำลังจะเข้าฝั่งตราดฮะ
ล่มก่อนห่างจากฝั่งสองไมล์ทะเลบอกไปแล้ว สามจุดสี่ กิโลเมตร
ตอนเรือล่มคนบนเรือมีเสื้อชูชีพ
ดังนั้นก็ลอยคอรอคอยสองชั่วโมงเนี่ยสองชั่วโมงกว่า

คุณยายก็ต้องลอยคอรอคอยอยู่กลางทะเลสองชั่วโมงกว่า
จึงมีคนมาให้การช่วยเหลือครับ
ลุงสมควรจันสิริอายุหกสิบสองปีเป็นคนขับเรือ
บอกสาเหตุที่เรือล่มอันนี้สันนิษฐานเอง
สาเหตุที่เรือล่มคือเรือวิ่งฝ่าคลื่น
เดี๋ยวนะเรือมันก็ต้องฝ่าคลื่นสิ
แต่ว่าเมื่อวานตอนเกิดเหตุคลื่นมันแรงผิดสังเกต
เรือวิ่งฝ่าขึ้นและด้านหน้าเรือเนี่ยอาจจะมีการกระแทก
แป้งปั้ง แรงผิดปกติเหมือนกัน อ๋อ
กระแทกกับผิวน้ำ กระแทกกับผิวน้ำแรงผิดปกติเหมือนกัน
จนกระทั่งเกิดรูรั่วพอรูรั่วก็ทำให้เรือล่มด้วย
เดี๋ยวฟังจากลุงสมควรคนขับเรือ ค่ะ

ผมช่วยประคองเขามาเรื่อยๆทีแรกผมจะว่ายน้ำมาข้างมามาให้ช่วยให้เขาช่วยไหมแต่นี่ก็สองคนออกอย่าทิ้งเลยอย่าทิ้งคุณยายเลยแต่ผมตัดสินใจว่าเอออย่างนั้น
ผมเทน้ำมันเทน้ำมันในถังเขาร้อนไหมเททิ้งให้ก็ ผมช่วยประคองเขาไหวมาเลยเลยให้ผมตะโกนบอกอย่าขืนคอย ทำใจเย็นๆนะลอยตัวลอยคอไปอย่าไปขืนมัน
เพราะดีมากนี่เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ถูกต้องแล้ว
ที่คนบนเรือไม่ว่าจะเป็นเรือเล็กหรือเรือใหญ่
เสื้อชูชีพเอาไว้เพราะอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เราก็ไม่มีใครรู้และเคราะห์ดียังไงก็คือ
เสื้อชูชีพแล้วย่านนั้นเรือประมงค่อนข้างเยอะ
พอเห็นโบกมือควักเนี่ยคนเขามองเห็นเขารีบแล่นเรือมาช่วย
แต่กว่าจะเห็นวาบเนี่ยสองชั่วโมงเต็ม
เต็มเพราะดีมากเกือบเกิดโศกนาฏกรรมแล้วนะฮะ

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากันไว้ดีกว่าแก้
ถูกต้อง ใช่แล้วครับ ครับ แย่แล้วเดี๋ยวจะแก้ไม่ทัน เสื้อชูชีพสำคัญนะคะ